ไปที่โคราชบ้างดีกว่าไปเจอกับหนุ่มคนหนึ่งนะครับ
เขาลงไปในน้ำเพื่อจะไปงมหอย

เขารู้สึกเหมือนกับว่า
มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ่อท่าทรายร้างบ้านท่าหลวงหมู่ที่ สิบสอง
ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาที่โคราชนั่นแหละ
จากการสอบถามนายก้องเกียรติคดชดีนะครับอายุยี่สิบปีเท่านั้นเอง

เขาก็เล่าว่าตอนที่ลงไปงมหอยนะช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงเที่ยง

เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดึงให้จมลงไป เฮ้ยจมลงไป ฮะ
เขาบอกว่าแทบจะหายใจไม่ออกเลยนะ
ไปฟังเสียงของเขาที่เล่าถึงวินาทีชีวิตเขาหน่อยครับ

ครับ ทีนี้พอลงไปเยอะแบบยังไม่ติดกับตัวท่าน เราก็ไปดึงตัวท่านขึ้นมา

ไปดึงตัวท่านขึ้นมาก็คือไปดึงเอานี่แหละครับ
พระพุทธรูปปางสมาธิที่จมอยู่ใต้น้ำดึงขึ้นมา
นั่นคือสิ่งที่นายก้องเกียจพูดให้เราฟัง
แล้วตอนที่ดึงมาก็คือเป็นพระพุทธรูปปังสมาธิขนาดหน้าตัก
ประมาณสักห้านิ้วหล่อด้วยโลหะสำริด
นายก้องเกียจบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ
มางมหอยแท้ได้พระพุทธรูปกลับไปเฉยเลย

มันไม่เกี่ยวกับการที่ว่าไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่หรือ

นายก้องเกียจบอกว่าเสียงพระนั้นจมอยู่ในพื้นทราย
เพราะฉะนั้นไม่มีทางจะไปเกี่ยวกับขาของเขาได้อย่างแน่นอน
ไม่มีทางเกี่ยวกับขากางเกงเขาได้แน่
แล้วทีนี้ตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจนะ
เอาล่ะไหนก็มาเจอแล้วก็เลยงมลงไปอีกรอบ

ขึ้นมาจากผืนทรายใต้น้ำนั่นเองนะครับ
เรื่องนี้ชาวบ้านเขาคาดกันนะน้องใบตองนะว่า
พระพุทธรูปองค์นี้อาจจะถูกน้ำพัดกันมา

พระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ที่ริมฝั่งบ่อทราย
เพื่อให้ชาวบ้านเขามากราบไหว้ต่อไป
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับ ใช่แล้วค่ะ

จับได้แบบว่าพวกพระพุทธรูปวัตถุโบรงโบราณอะไรแบบนี้